สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรามีการรายงานข่าวกรณีของหลวงปู่แสง

ตอนนี้คนก็ยังสงสัยทั้งเรื่องของเงินในบัญชี

ในขณะที่พระอุปถาก สองท่าน ประกาศลาออกเลยครับอืม

ใช่ครับเพราะว่าท่านบอกว่าท่านอยากจะลาออก

ในขณะที่เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ทนายอนัญชัยก็ไปหาหลวงปู่แสงเหมือนกัน
แล้วก็มีศิษยานุสิตที่เข้าไปกราบนามัศกาลหลวงปู่แสงด้วยครับ

คือหลักนั้นคนอยากรู้ว่า
หลวงปู่แสงจะแจ้งความดำเนินคดี
กับคณะหมอปลาแล้วก็บรรดานักข่าวหรือเปล่า
ถามถึงเรื่องนี้ท่านจะตอบอย่างไรฟังกันครับ
ชัดเจนนะครับ หลวงปู่ท่านเมตตาเป็นที่สุดครับ เรื่องเราไม่เอาลูกเมียก็ไม่ เรื่อง เรื่องราวก็ไม่เอาลูกเมียก็ไม่เอาครับ ที่สุด
ของความเมตตาครับองค์หลวงปู่ครับ เมตตาครับ เมตตาไม่มีประมาณนะครับ เอามาใกล้เดือน ปูเมื่อยปะครับ ปูมาปูเมื่อยบ่ ครับ

ลูกศิษย์ก็ไปถึงที่วัดป่าอรัญญาวิเวกจังหวัดอำนาจเจริญเลยนะ

นอกจากสิทธิ์แล้วครับมีทนายอนัญชัยชัยเดชอย่างที่บอกไป

ตั้งใจจะเดินทางไปเยี่ยมหลวงปู่
หลังจากเพื่อนแนะนำให้เข้าไปกราบไหว้
โดยทนายอนัญชัยต้องการจะเข้าไปช่วยเหลือหลวงปู่ในเรื่องของกฎหมาย
ครับแล้วก็จะเป็นทนายกองทัพธรรมเข้าช่วยเหลือทุกวัดเลย
จากนั้นกลุ่มลูกศิษย์ก็พานายทนายอนัญชัยไปกราบไหว้หลวงปู่แสง
โดยไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนทุกสำนักตามเข้าไปเก็บภาพ
มีแค่นี้แหละฮะเป็นภาพนิ่งที่นำมาเผยแพร่เท่านั้นเองครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเรื่องของ เรื่องต่อเนื่องยังไม่จบ นะฮะคือทนายอนันต์ชัยหลังจากเข้าพบหลวงปู่แสงแล้วก็ออกมาแถลงข่าวนะครับร่วมกับทนายความแล้วก็หลานสาวของหลวงปู่แสง ครับ
วัดด้านในแล้ว นี่คือกองทัพธรรมของทนายอนันต์ชัย ประกาศแล้ว ประกาศว่าต่อไปนี้ วัดไหนที่โดนแบบนี้อย่างไม่เป็นธรรม

นี่ฮะทนายอนัญชัยชัยเดชหรือว่าทนายเปี๊ยกนะครับ
ลูกศิษย์ของหลวงปู่แสนะครับนั่งแถลงข่าวร่วมกับนายทวีศักดิ์บุญธรรม
ทนายความของหลวงปู่แสงและนางสาวสุรภาอารีราษดร
หลานสาวของหลวงปู่แสนนะครับ
โดยทนายเปี๊ยกเปิดเผยบอกว่าท่านได้เข้าไปกราบนามัศกาลฝากตัวเป็นลูกศิษย์
แล้วก็คุยกับหลวงปู่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือหลวงปู่ดำเนินคดีกับทุกคนที่เกี่ยวข้อง
แต่เมื่อได้เข้าพบกับหลวงปู่แสงก็พบว่า
ท่านเป็นพระที่มีเมตตาแล้วบอกกับทนายว่าขอให้ยุตินะเรื่องราวต่างเนี่ย
ท่านไม่ต้องการเอาเรื่องใครครับขออโหสิกรรมและอภัยทานให้แก่คณะหมอปลาและนักข่าว
และไม่อยากจะให้ต้นสังกัดไล่นักข่าวออกด้วยนะ
เพราะหลวงปู่ท่านเมตตาและให้อภัยแล้ว โดยท่านยังหันไปย้ำกับลูกศิษย์และพระลูกวัด
อย่าเอาผิดใคร ซึ่งทนายก็น้อมรับครับการตัดสินใจของหลวงปู่และขอยุติบทบาท
แต่หากลูกศิษย์ของหลวงปู่หรือพระที่อยู่ในเหตุการณ์จะดำเนินคดีเนี่ย
ทนายเปี๊ยกก็พูดเปิดไว้นะว่าทำได้นะ
นอกจากนี้นะครับทนายอนัญชัยประกาศกล้าวต่อหน้าสื่อมวลชนเลยบอกว่า
หากกลุ่มหมอปลายังเหิมยังเกลิมบุกวัดทั่วประเทศ
โดยไม่ใช่หน้าที่ตัวเขานี่แหละขอประกาศเป็นทนายของกองทัพธรรมครับ

แต่วันนี้เนี่ยหลวงปู่ท่านขอไว้ ผมก็เลยต้องยุติบทบาทเพียงเท่านี้
เพื่อเป็นอภัยธานให้กับทุกๆคน
นับแต่นี้ไปต่อไปนะครับผมเนี่ยจะไม่ให้ใครมาทำร้ายหลวงปู่แสงนะครับ
แล้วก็ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยนะครับหลวงปู่แสงท่านบอกว่า
ท่านเนี่ยไม่อยากที่จะเอาเรื่องเอาความกับบุคคลเหล่านี้
ท่านบอกว่าขอให้มันจบไป เห็นไหมครับท่านมีเมตตาธรรมไหม นะครับ
วัดทุกวัดเนี่ยต่อไปนี้นะครับอย่ากลัว ถ้าใครกลัวเนี่ยบอกผม นะครับ
ผมเนี่ยจะเป็นทนายแห่งกองทัพธรรม วันนี้ผมขอประกาศว่า
ถ้าหากว่าต่อไปนี้วัดไหนที่โดนบุคคลเหล่านี้กระทำแล้วไม่กล้า
แจ้งผมมา ผมจะจัดการให้
ทนายเปี๊ยกทนายกระดูกเหล็กนี่นะยังบอกอีกว่าการกระทำของคณะหมอปลา
หากจะดำเนินคดีเนี่ยโอ้โห จะเข้าข่ายห้าข้อหาด้วยกันนะ
บุกลุกสถานที่สาธารณะ สร้างหลักฐานเท็จ ครับ
บังคับข่มขืนใจผู้อื่นหมิ่นประมาทเพื่อการโฆษณาและซ่องโจรครับ
นอกจากนี้ทนายอนัญชัยนะครับยังเตรียมหารือกับทนายความของหลวงปู่
เพื่อยื่นคำร้องต่อสารให้หลวงปู่แสงเป็นคนไร้ความสามารถ
เพื่อให้มีคนคอยดูแลอย่างใกล้ชิดส่วนการขอขมานะครับ
แม้หลวงปู่จะโอโหสิกรรมให้แต่ท่านเป็น พระอริยสงฆ์
กรรมยังตกแก่ผู้กระทำโดยแนะนำให้ขอขมาหลวงปู่ทุกเช้านะ
หลานสาวของหลวงปู่แสงเปิดเผยบอกว่าเดี๋ยวญาติจะประชุมร่วมกับคณะสงฆ์นะ
เรื่องของเงินที่ลูกศิษย์แคลงใจอยู่เนี่ยและการดูแลหลวงปู่ต่อจากนี้นะ
ส่วนตัวอยากจะให้หลวงปู่กลับมาจำวัดนะครับขออภัยครับ
กลับมาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเพราะว่าท่านเนี่ยญาติญาติเนี่ยอยู่ที่นั่นนะครับ
จะได้ดูแลกันใกล้ชิดนะฮะแต่ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของหลวงปู่ครับ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์ล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรด้วยนะคะ
เราต่อเนื่องกันเรื่องนี้เลยนะคุณผู้ชมพระอุปถากลั่นวาจาลาออกทางน้ำตา
ลาออกทั้งน้ำตาทั้งสองรูปเลยนะคะตามรายงานข่าวบอกว่าไม่มีใครบีบบังคับ ครับ
สมัครใจที่จะลาออกเองอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของเงินในบัญชีที่บอกว่ามีตั้งห้าสิบเจ็ดล้าน
เบิกไปใช้อะไรหรือเปล่าคุณผู้ชมเราติดตามความคืบหน้าสองประเด็นนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะนี่เป็นบรรยากาศนะคะที่วัดป่าอรัญญาวิเวก
จังหวัดอำนาจเจริญนะคะพระสายป่าสังกัดหลวงปู่แสงเจ็ดสิบเอ็ดรูป
ศิษยานุสิตของหลวงปู่แสงมาฟังปาติโมกร่วมกัน
เนื่องในวันวิสาขบูชาแล้วก็มีการประชุมหารือกันถึงประเด็นสังคมที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
โดยในที่ประชุมพระทวีฐานวโรแล้วก็พระคาวกุศรจิตโต
พระอุปถาของหลวงปู่แสงที่อยู่ดูแลหลวงปู่ที่วัดที่จังหวัดเยอะโสธรนะคะ
ก็ปรากฏว่ามาประชุมร่วมด้วยค่ะซึ่งในที่ประชุมเนี่ยได้มีการแจ้งว่า
พระอุปถากทั้งสองรูปได้ประกาศลาออก เป็นการลาออกเองไม่มีใครบีบบังคับนะคะ
พระคาวและพระทวีได้เปิดใจกลางที่ประชุมของคณะสงฆ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เอาพระทวีก่อนพระทวีค่ะท่านเปิดใจทั้งน้ำตาเลยนะคะ
บอกว่าขออโหสิกรรมและขอโทษทุกคนกับสิ่งที่เกิดขึ้นยอมรับว่าขาดสติแต่ทั้งหมด
เพราะท่านรักหลวงปู่และอยากปกป้องหลวงปู่ฟังจากปากค่ะ
ขอโทษครูอาจารย์ทุกท่าน แล้วก็ญาติโยมของหลวงปู่ ที่ขาดสติไปหน่อย
เพราะอยู่กับหลวงปู่ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ ที่เราทำไปก็อยากชนะเขา
เขาพูดมาอย่างนี้ทำไง เพราะมันโกหกก็ไม่ได้เราเป็นพระ
เราก็พูดไปอย่างนี้แหละ แต่เรายก
Nah, aku.
ส่วนพระอุปถากอีกรูปหนึ่งนะคะพระข่าวกุศรจิตโตชี้แจงบอกว่า
อันนี้เรื่องเงินในบัญชีแล้วเรื่องเงินในบัญชีของหลวงปู่แสงเนี่ย
พระคามบอกว่าท่านเองเนี่ยบวชมาสิบสี่
พันศาไม่เคยยุ่งไม่เคยแตะต้องบัญชีของหลวงปู่เลย
เพราะว่าของใช้ต่างเนี่ยก็ขอใช้จากหลวงปู่ไม่เคยลำบากอะไรนะคะ
อีกหนึ่งประเด็นที่อยากให้ชี้แจงก็คือภาพที่มันปรากฏออกไปทางสื่อว่า
หลวงพี่เป็นคนเก็บซองที่ใส่กระเป๋าที่มีคนบริจาคให้หลวงปู่แสง
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะเก็บซองใส่กระเป๋านั้น
พระข่าวชี้แจงว่าจริงเก็บใส่กระเป๋าหลวงปู่แสงนะคะ
กระเป๋านั้นเป็นกระเป๋าของหลวงปู่แสง
เป็นพระป่าเราเป็นคนบ้านนอก จะให้ไปตอบปัญหาสารดีๆมันมันเป็นไปไม่ได้
และเขาสงสัยว่าที่อาตมาเอาหลวงปู่มาหากินหรือเปล่า
อาตมาบวชมานี้สิบสี่พรรษา ธนาคารไม่มีเลยไม่ได้เคยเปิด ไม่เคยฝากแม้สักบาทเดียว
ที่ใช้ของใช้ของอะไรก็อาศัยขอจากหลวงปู่มาใช้
จะเป็นจีวร จะเป็นอะไรอะไรต้องขอหลวงปู่มาใช้
ก็มันสมบูรณ์ดี ก็เลยไม่เดือดร้อนเรื่องเรื่องเงิน
ที่วันนั้นที่ที่ที่พูดหลวงปู่ว่าอย่างนู้นอย่างนี้
ก็คือเราอยากเราอยากเตือนเขาไงไม่ให้เขา
ละเมิดหลวงปู่จนเกินเหตุกลัวเขาจะเป็นบาป
ที่อ้างไปในขณะนั้นความเจตนาของเราเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เราไม่ได้อวดอ้างอุตริหลวงปู่หรือว่าอวดอ้างอะไร
แต่ไอ้พระที่ไปกินเยี่ยวกินอะไรมันมันต่างหาก
อันนั้นเรามันอยู่ในในความสามารถที่เราจะควบคุมเขาได้
มันเป็นความเชื่อของเขา ที่จริงเจตนาของเราก็คือ
อยากจะเตือนเขาว่าหลวงปู่เป็นคนไม่ธรรมดา
ก็เลยอ้างเอาสิ่งนี้ขึ้นมาพูด
นี่ก็เป็นคำชี้แจงจากพระทั้งสองรูปนะคะสุดท้ายแล้วตัดสินใจลาออกจากการทำหน้าที่
พระอุปถาคเพื่อความสบายใจของทุกคน
เดี๋ยวคณะสงฆ์ของจังหวัดก็จะมีการประชุมหารือกันนะคะ
จะมีการจัดหาพระอุปถาครูปใหม่มาดูแลหลวงปู่แสงนะคะ
ส่วน เรื่องเงินในบัญชีของหลวงปู่แสง ค่ะ ไม่มี เลยนักบินไม่ต้องการ
ได้มีการตรวจสอบกับธนาคารแล้วนะคะคุณผู้ชมทุกท่านสบายใจได้ค่ะ
เพราะไปตรวจสอบแล้วพบว่าเงินของหลวงปู่ยังอยู่ครบนะคะ
ยังอยู่ครบค่ะโดยบัญชีผู้ที่จะสั่งเบิกจ่ายนั้น
มีคนเดียวเท่านั้นคือหลวงปู่คนเดียวที่จะสั่งเบิกจ่ายได้
ยังไม่มีใครถอนเงินออกจากบัญชีในตอนนี้ค่ะ

ก็ข้อคอรหาต่างก็ค่อย คือคลี่คลายเอานะ
ใช่ อืม กระจ่างอะนะคะ